คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้
เป็นเรื่องสำหรับคนที่ชอบเข้าไปเดินป่าเดินถ้ำเดินอะไรพวกนี้ต้องดูนะ
ทย์คนดัง โพสต์บอกว่า อา
คณะเดินทางศึกษาธรรมชาติป่วยเป็นโรคของทางเดินหายใจ
คือติดเชื้อจากขี้ค้างคาวในป่าลึกครับ
เนี่ยฮะเข้าไปในโพรงเนี่ย

เป็นแบบสองนาทีไม่เกินสิบห้านาที
อดเป็นจุดเลยนะ เอ็กซเรย์ดูปอดเป็นจุดเลย ค่ะ
หลังจากคุณหมอมนูลลีชเวงวงนะครับ
เราได้ยินชื่อท่านบ่อยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
วันนี้ท่านโพสต์เรื่องนี้นะครับ
บอกว่ามีคณะเดินทางศึกษาธรรมชาติเข้าไปในโพรงต้นไม้
เท่าที่ทราบเจ็ดในสิบคนของคณะนี้ สองถึงสาม สองถึงสาม สัปดาห์
หลังจากเข้าโพรงไปป่วยไออ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
เอ็กซเรย์ปอดเจ็ดคนมีจุดขนาดแตกต่างกันกระจายอยู่ทั่วปอด
ไล่มาแต่ละคนมีจุดเล็กที่สุดในปอดขนาดสามมิลลิเมตรนะฮะ
ไปจนถึงคนที่มีลักษณะเป็นก้อนขนาดหนึ่งเซนติเมตรกระจายทั่วปอดเลยนะ
คนที่มีก้อนในปอดพิสูจน์แล้วว่าเป็นโรคฮิสโตพลาสโมซิส
พี่เบิร์ดคิดดูสิคือพอไปมาแล้วออกมาแล้ว สองสาม อาทิตย์
แล้วมันเพิ่งมีอาการคนลืมไปแล้วคนที่ไปว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไร
ล่าสุดฝ่ายปกครองร่วมกับคณะสัตวแพทย์นำโดยนายสัตวแพทย์
พัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อตนี่แหละนะครับ
ไปที่ป่าลึก ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงหมู่ห้า
ตะบนนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็มีคณะเดินทางศึกษาธรรมชาติติดเชื้อแล้วเกิดล้มป่วยโรคทางเดินหายใจใช่ไหม
คือพวกเขาเข้าไปสำรวจโพรงต้นช้างม่วงอายุร้อยปีแล้วเกิดป่วยฮะ
คาดว่าจะติดมาจากขี้ค้างคาวที่อยู่ในโพรงต้นไม้
ซึ่งเป็นโพรงขนาดใหญ่สามารถจุคนได้ หกถึงเจ็ด คน
มีค้างคาวอาศัยอยู่ หลังตรวจสอบคณะเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้แนะนำให้ปิดกั้นพื้นที่ไว้ห้ามคนเข้าไป
แล้วก็จัดทำป้ายแสดงให้เห็นว่าโพรงต้นไม้นี้เนี่ยมันเป็นเขตอันตรายนะ
มีเชื้อโรคเยอะนะโดยการตรวจสอบนะครับ
เป็นการตรวจสอบว่ามีเชื้ออะไรปนเปื้อนในโพรงอยู่บ้าง
และจะพิสูจน์ว่าเชื้อโรคที่ติดในคนเนี่ย มันมาจากมูลค้างคาวตรงนี้
จริงหรือไม่นะครับและจะแจ้งผลตรวจสอบนะครับ
พิสูจน์นะครับให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามีความชัดเจนออกมาแล้วฮะ